ก๊อตอิทธิพัฒน์นะคะหลังจากที่ลาศิกขาไปศึกษาพระธรรม
คราวนี้กลับมาแล้วนะคะเขาบอกเลยว่าชีวิตเนี่ยปรับเปลี่ยนมุมมองหลายต่อหลายอย่างเลยนะคะ
นี่แหละค่ะได้มุมมองใหม่ในชีวิตที่ดีเกิดขึ้นมากมายค่ะ
ก็อตบอกว่ารู้สึกโตขึ้นแล้วก็พร้อมจะรับมือกับภารกิจในชีวิตหลังจากนี้ในอีกหลายเรื่องที่จะเข้ามานะคะ
ส่วนหลังจากบวชแล้วจะมีโอกาสเปิดตัวเปิดใจเรื่องความรักเหมือนคนอื่นเขาบ้างหรือเปล่านะคะ
ก๊อตบอกเลยว่าแม้จะโสดและเหงาแต่ยังไม่พร้อมที่จะดูแลสาวคนไหนเนี่ย
เพราะว่าครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญที่เขาต้องดูแลนั่นเองค่ะ
ก็ได้อะไรเยอะครับทำให้เราได้แบบ เอ่อคิดอย่างมีสติมากขึ้น
แล้วก็เรื่องบางเรื่องที่เราแบบไม่กล้าตัดสินใจเราก็กล้าทำกล้าคิด
หัวใจเหรอฮะ เขาที่ที่ตามแบบตามสำนวนที่เขาบอกฮะว่าบวชก่อนแล้วก็เบียดใช่ไหมโอ้ยังครับ สาวๆอะไรอย่างนี้เนาะ
ยังยังยังยังตอนนี้ยังรู้สึกว่าตัวเองยังยังยังมันยังไม่มั่นคงในชีวิตเท่าไหร่
จริงก็อยากมีนะจริงผมเป็นคนขี้เหงามากเลยนะขี้เหงาแล้วก็โสดมากด้วย
ก็ขี้เหงาต่อไปแล้วกันนะคะเพราะว่าครอบครัวมาก่อน
หลังจากนี้สาวเห็นคนรักครอบครัวแบบนี้เชื่อว่าสาวน่าจะขายใบสมัครกันเยอะนะ
เดินมาสมัครเป็นแบบหวานใจหนุ่มก๊อตอีกเยอะเลย